ใกล้จะถึงวันฮาโลวีนแล้วนะครับ สามสิบเอ็ด ตุลาใช่ไหมฮะ
หลายๆ คนก็จะคึกคักสนุกกับการแต่งตัวชุดแฟนซี ใช่ค่ะ
ผีทั้งรุ่นเล็กรุ่นเด็กรุ่นใหญ่ ใช่ ไหมฮะ แต่งหน้าแต่งทำผม ต่างๆอื
คักแล้วนะครับเศรษฐกิจเริ่มกลับมาฟื้นตัวแล้วนะครับ
ล่าสุดครับที่โคราชมีห้างดังแห่งหนึ่งจัดงานหนูน้อยฮาโลวีน Kids Fancy
แต่งกายชุดแฟนซีผีน้อยสุดคิ้ว น้องๆหนูๆอายุสักสามขวบถึงสิบสองขวบเนี่ยมาร่วมประชันกัน อืม
ชิงเงินรางวัลรวมกว่า หนึ่งหมื่น บาท งานฮาโลวีนเทศกาลผีบุกโคราช
แล้วดูเด็กหลายคนก็แต่งกัน อันนี้คุณแม่รังสรรค์นะฮะ

โอ้โหห่อผ้าดิบผ้า ขาวมาแบบ นี้นะฮะ โอ้โฮ ตายแล้ว
แต่ว่าเป็นชุด ใหม่นะเป็นของ ใหม่นะ โอ๊ย ค่ะ

ปรากฏว่านี่คือคู่ซีพี่น้อง
นี่คือคนพี่น้อง อเฟยอายุใกล้จะแปดขวบแล้วครับอ้อ
เป็นผีรูปหน้าโลงศพ มีชื่อนะ ชื่อป้ายขาวๆนั่นน่ะคือเหรอ
เขียนว่า ระบุว่าชื่อนายธนงทวยคงควรคอย
นั่นชื่อยากใหม่แล้วนะ อายุ เก้าสิบแปด ปี
ส่วนคนน้องน้องอฟงอายุเจ็ดขวบเขาเกิดห่างกัน
คนหนึ่งต้นปีคนหนึ่งท้ายปี มาแพ็คคู่
พี่น้องกัน น้องอาเฟยมาในโทนชุดขาวเป็นผีในโลงศพฮะ
โอ้โห แล้วสองคนนี้นี่ เพิ่งขึ้นเวทีใหญ่ครั้งแรกนะ คือคุณแม่เคยจับแต่งตัวหลายเทศกาลก่อนที่โควิดระบาดหนักอะ ดูดิน่า รักไหม กระถางธูปดอกบัว นี่ทักทายได้ด้วยฮะ ตายแล้ว โอ้โฮ คุณ เขาถือไอ้นี่ด้วย ก อะไรนะเออกระถางธูป

ก่อนโควิดระบาดหนักเคยแต่งตัวเป็นกระหังกับผีปอบหยิบ

นี่ และล่าสุดเนี่ยอันนี้งานโรงเรียน
ล่าสุดคือขึ้นเวทีใหญ่ในห้างใหญ่เลย ได้รางวัล เออ
น้องอาเฟยเนี่ยนะฮะได้ที่สาม
ชื่อน่ารักรับเกียรติบัตร
คุณแม่ปลอบใจไม่ได้รางวัลไม่เป็นไรลูก
เก่งมากอดทนมากเก่งที่สุดทุกงาน
ไปชื่นชมยินดีกับน้องทั้งสองคนและมีหนูอีกหลายคนมาก
นี่ฮะน่ารัก ปีหน้าดิฉันคาดหวังแล้วนะอาฟงกับอาเฟย ปีหน้าคาดหวังนะคะ